สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับหน่วยงานรัฐและเอกชนในจังหวัดชลบุรีจัดงานวันทะเลโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ภายใต้หัวข้อเปลี่ยนพลิกฟื้นคืนโลกสีคราม มีกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาด
พายเซิร์ฟบอร์ดเก็บขยะผิวน้ำอ่าวศรีราชา ดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลเกาะสีชังและพื้นที่ใกล้เคียง
และปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวน สามแสน ตัว มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก
ส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทราร่วมฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันทะเลโลก แปด มิถุนายนของทุกปี
ปีนี้ได้จัดจุดรองรับขยะพลาสติกเป็นตัวปลาโกบี้หรือป๊อปที่ย่อมาจาก Plastic Only Please
ซึ่งปลาตัวนี้จะช่วยในการส่งเสริมและรณรงค์ลดปริมาณขยะพลาสติกของนักท่องเที่ยว โดยจัดไว้ที่ชายหาดหน้าโรงแรม รองรับขยะจำพวกขวดพลาสติกต่างๆจากนักท่องเที่ยว
จากนั้นจะนำไปขายรายได้นำไปซื้อถังขยะเพื่อมาติดตั้งบริเวณชายหาดของโรงแรมซึ่งได้ประสานกับทางเทศบาลเมืองหัวหินในการบริจาคนี้แล้ว